ผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่สกลนครคือมีอดีตลูกเขยที่เขาเนี่ยไปเผาบ้านทั้งอดีตพ่อตาทั้งบ้านญาติผู้ใหญ่ของอดีตภรรยาไปก่อเหตุตอนดึกๆแล้วก็ไปก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมากแล้วก็ไม่โดนจับสักทีอะค่ะไปดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะครับ อืม
ไฟไหม้บ้านหรือมีคนตายซะก่อนละครับถึงจะดำเนินการจับกุมครบหนึ่งเดือนแล้วที่แจ้งความไป ผู้ก่อเหตุมาก่อเหตุซ้ำตั้งสี่ห้ารอบถ้ายังไม่ดำเนินการจะไปแจ้งทางจังหวัด ถือว่าช่วยเหลือผมไม่ได้ครับ อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะประเด็นคือผู้ชายคนนี้ก่อเหตุมาหลายรอบแล้ว ยังไม่ถูกจับดำเนินคดีนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณวิสุทธ์นะคะอายุสี่สิบครับ
ชาวบ้านโคกสะอาดที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร
เขาก็บอกว่าเดือดร้อนมานานเป็นเดือนเขามาก่อเหตุแบบเนี้ย
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนก่อเหตุชื่อว่านายวีรชัยรัตนาอายุยี่สิบสี่
เป็นอดีตลูกเขยคือเขาก็เลิกกับภรรยาไปแล้ว
แต่ยังจะมาก่อเหตุแบบโอ้โหหลายต่อหลายครั้ง
ที่บ้านหลังเนี้ยสองครั้งนะคะครั้งแรกโยนระเบิดเพลิงเข้ามาใต้ถุนบ้าน
ครั้งที่สองโยนมาที่ใต้ถุนบ้านเหมือนกันแบบมาที่กองไม้
อะใต้ถุนบ้านอะมันยิ่งน่ากลัวอ่าโอ้โหช่วยกันดับไฟเอาไว้ได้ทันอะ
สองรอบแล้ว ตีสองวันนี้ คือครั้งที่สามนะคะ
มาก่อเหตุที่บ้านของนายละมัยรัตนาอายุหกสิบสี่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือเป็นพ่อตานี่แหละขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านลงมาตะโกน
เรียกจุดไฟใส่ขวดน้ำมันที่เป็นขวดแก้วอะค่ะแล้วก็ปลาเข้าไปเลย
ดูสิคะแล้วหลานของเจ้าของบ้านเขานอนอยู่ด้านล่าง ครับ
เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือยังดีนะดับไฟได้ทัน
ก็เลยกลัวว่าครอบครัวจะไม่ปลอดภัยซื้อกล้องวงจรปิดมาติด
จะได้มีหลักฐานอยากให้ตำรวจจับตัวคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีเร็วเร็วหน่อยเพราะบุคคลในลักษณะแบบนี้
มันเป็นภัยต่อสังคม
สาเหตุที่อดีตลูกเขยนะครับก็ได้เข้ามา จุดไฟ
บรรจุในขวดน้ำมันนะครับโยนเข้ามาใต้ถุนบ้านนะครับ
ทำให้ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของในครอบครัว
นะครับสามเทื่อสี่เทื่อแล้วนะครับก็เป็นที่น้าตกใจ

ไม่ใช่แค่ครั้งแรกแล้วก็มีครั้งต่อไปเรื่อย

เพราะว่าพ่อหนูไม่อยู่บ้านเขาก็มา
เขามาวันนั้นเขาก็โยนไฟเข้าไปใต้ถุนบ้าน

หนูก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็หนูก็โยนออกมาข้างนอก
เขาก็ไปบ้านยายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้
ให้ทางชุดสืบสวนสพพันนานิคม
ร่วมกับชุดเฉพาะกิจตำรวจภูทรสกลนคร
ไปควบคุมตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
หลังจากผ่านไปเป็นเดือนแล้วก่อเหตุมาสี่ห้ารอบเนี่ยนะคะ

ก็จับไปได้เนี่ยก็มีแกลลอนน้ำมันอยู่ด้วยมีน้ำมันอยู่ด้วยนะ
มีผ้าขี้ริ้วชุบน้ำมันมีไฟแชคมีมีด
ปัสสาวะโอ้โหไม่ต้องสืบปัสสาวะม่วงค่ะ
ทุกคนเขาบอกเอือมระอากับพฤติกรรมของนายวีรชัย
นอกจากไปก่อกวนอดีตภรรยา
ยังทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองด้วย
แล้วก็ทำแบบนี้บ่อยมากจนเขาเอือมกันหมด
สุดท้ายโดนจับนะคะนี่คือของกลางนะคะ

โอ้โห ก็ต้องจับสักทีฮะ

ไม่งั้นก็ทำอยู่เรื่อยเดี๋ยวมันจะหนักข้อขึ้น